ท่านผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
ที่ทั้งสิบสามคนติดอยู่แล้วก็กำลังพยายามช่วยกันค้นหาอยู่นะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเป็นถ้ำที่ค่อนข้างจะลี้ลับ
แล้วก็ไม่ค่อยมีใครเข้าไปมากนักนะฮะ
มีนักท่องเที่ยวเข้าไปบ้างชาวบ้านในพื้นที่เข้าไปบ้าง
แต่ก็ไม่ค่อยแพร่หลายนะครับเขาก็มีความเชื่อกันนะฮะว่าถ้ำแห่งนี้ที่มีความยาวประมาณสิบกิโลเมตรเนี่ยมันเต็มไปด้วยความลึกลับความน่ากลัวนะครับ
มีเรื่องของอาถรรพ์มีเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางที่ดูแลพื้นที่อยู่
พอลูกหลานเขานะฮะเด็กทั้งสิบสองคนกับโค้ชอีกหนึ่งคนเป็นสิบสามคนไปติดอยู่เนี่ย
นี่เป็นภาพที่ชาวบ้านในพื้นที่นะครับได้ทำพิธีขอขมานะฮะ
ที่เรียกว่าพิธีเบิกถ้ำตามพิธีกรรมโบราณ
เพราะเชื่อว่าเด็กที่หายตัวไปอาจจะเป็นเพราะไปล่วงเกินอะไรเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่า

ครอบครัวกับญาติของทั้งสิบสามคนนะครับทำพิธีเปิดป่า
ทั้งหมดยังเชื่อว่าทั้งสิบสามคนยังมีชีวิตอยู่นะครับ
แต่หาทางออกไม่ได้ หรืออาจจะหากันไม่เจอหาไม่เห็นมองไม่เห็น
ต้องทำพิธีขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าในเขา
เพื่อให้ช่วยคุ้มครองทั้งสิบสามชีวิตให้รอดปลอดภัย
ที่เข้าในถ้ำบางทีอาจจะทำอะไรผิดพลาด

ทีนี้เกิด ดอยนางนอนลูกนี้บางทีอาจจะมีเจ้าของ อาจจะทำผิดพลาด

อาจจะ กั้นน้ำหรือ
เหมือนคล้ายเราจะพูดอะไรดี
เหมือนกันแกล้งเหมือนเจ้าที่เจ้าแดนเจ้าเขาเขาเนี่ย

ชาวบ้านบอกว่าปกติถ้ำนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนเข้าไปข้างในนะฮะ
เพราะว่าลึกลับแล้วก็น่ากลัวมากนะครับ
มีตำนานเล่าขานถึงความลี้ลับมากมายนะครับ
โดยเฉพาะตำนานของเจ้าแม่ดอยนางนอน
คือที่บริเวณหน้าถ้ำเนี่ยจะมีรูปปั้นของเจ้าแม่ดอยนางนอนอยู่
มีรูปภาพชายหญิงคู่ด้วยนะครับ
มีตำนานของเจ้าปู่พญานาคด้วย
ซึ่งเป็นผู้ดูแลรักษาถ้ำแห่งนี้

ถ้ำนี้แตกต่างจากทุกถ้ำ
ที่เคยไปมานะชาวบ้านบางคนบอก

ชาวบ้านบอกว่าเหมือนกับมีคนจับตามองทุกฝีก้าว

ตอนนี้สองวันนะ

ชั่วโมง๕๕นาที๓๒วินาทีเนี่ย

คือเชื่อว่าหลานชายเนี่ยเอาตัวรอดได้

แต่ตอนนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ
ช่วยโดนบันดาลให้หลานชายปลอดภัยด้วย
ถ้าไม่ได้กินน้ำก็ อาจก็ไม่แน่คิดว่าถ้าได้กินน้ำยังมีชีวิต ถ้าไม่ได้กินน้ำไม่แน่ เพราะข้าวไม่ได้กินนี่ห้าหกวันก็ไม่เป็นไร แต่ขาดน้ำขาดไม่ได้

มีชายหญิงคู่นึงมาเหมือนกัน

เหล้าขาวแล้วก็ใบยาเส้นค่ะ

แต่เขามีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
แล้วก็เห็นใจทุกชีวิตที่ติดอยู่ข้างใน
ก็เลยเดินทางมาร่วมทำพิธีด้วย
ทีนี้ตกค่ำนะคะก็มีชาวบ้านในพื้นที่อีกสองคน
มาอีกเป็นผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ

แล้วก็มีการนำช่อดอกไม้สีขาว
ตุ๊กตาปั้นสิบสามตัวไปวางไว้บริเวณปากถ้ำ

แล้วเขาเห็นว่าทั้งสิบสามชีวิตเนี่ย

แล้วเขาก็เชื่อจริงว่า สิบสาม ชีวิตนี้ยังรอดชีวิตอยู่ค่ะ
ถ้ามีคนเข้าไปหาต้องเจอได้คืนนี้ อืม พี่มองเห็นอะไรคะ มันมีแต่ว่าอุ้มได้จ้ะ พูด
แล้วเห็นว่าเด็กยังมีชีวิต

นะจ๊ะ อืมแล้วที่พี่มาทำวันนี้คือมาขอขมาหรือว่ามา ทำอะไรคะ ไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้มาขอ

ละอ่อนปลอดภัยเชียวค่ะ ของ

แต่เห็นว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่
มีมี แล้วเขาอยู่กันลำบากไหมคะ อยู่กันยังไงบ้างอยู่ ลำบาก ตอนเนี้ย แต่ไม่มีใครบาดเจ็บ มี มีบาดเจ็บประมาณสามคน ค่ะ แต่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ยืนยันว่าพบแน่นอนใช่ไหมคะวันนี้ มีมีชีวิตอยู่
ก็ทำพิธีตามความเชื่อแล้วนะครับ

วิทยาศาสตร์ภูมิศาสตร์วิศวกรรมศัยศาสตร์

คือตอนนี้จุดประสงค์เดียวที่ทุกคนต้องการ
คือทั้งสิบสามคนต้องปลอดภัย
ก็หวังว่าจะได้รับข่าวดีโดยเร็วที่สุดนะครับ